ไปวัดที่กาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้ตรวจสอบหน่อย
คือเจ้าอาวาสวัดเนี้ยในอำเภอเหล่าขวัญเนี่ย

ใส่กางเกงขาสั้นนั่งทำกับข้าว
มีแก้วน้ำสีออกอำพันอำพันวางอยู่ใกล้ใกล้
ไหนจะมีรูปที่มีขวดเบียร์ตั้งอยู่ด้านหน้าพระ
ไหนจะมีประเด็นเรื่องคุยแชทเชิงชู้สาวกับเยาวชน
แต่ที่หนักสุดเห็นบอกว่าเป็นประเด็นยักยอกเงินวัด

เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ผิด
เขาไม่ศึกและเขาจะสู้คดีด้วย
คือชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันเอาหลักฐานไปร้องศูนย์
ดำรงธรรมในอำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ว่ามีพระสงฆ์ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเลยนะ

ดื่มเหล้าแชทคุยกับเด็กที่เป็นเยาวชนชู้สาว
ใส่ขาสั้นไม่ใส่สบงยักยอกเงินวัด

ฝ่ายปกครองอำเภอเลาขวัญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยลง
พื้นที่ไปที่วัดนี้นะคะ ไล่ถามทีละประเด็นเลย
เอาเรื่องยักยอกเงินวัดก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าไอ้เรื่องยักยอกเงินวัดเนี่ย
กรรมการวัดเขาคาใจตรงที่ว่าทางสำนักพุทธโอนเงินมาให้วัดเนี้ย
กุฏิตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามปีก่อน
เป็นเงินหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันบาทพอถึงเวลาวัสดุมาส่ง
เอ้าวัดค้างชำระ หลวงพี่ก็ตอบประเด็นนี้ว่าไงรู้ไหมคะ
เพราะอาตมาลืมจ่าย สามปีลืมจ่าย
แต่ตอนนี้โทรติดต่อร้านแล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปจ่ายช่วงเข้าพรรษา
อะประเด็นที่สอง มันมีภาพหลวงพี่อะ
นั่งเล่นมือถือและมีรูปขวดเบียร์ตั้งอยู่ตรงหน้า

มีโยมมานั่งดื่มอยู่ในกุฏิ
อ้าวแล้วโยมมานั่งดื่มเหล้าในกุฏิวัดได้เหรอคะ
ก็เลยถามไปว่าแล้วหลวงพี่รู้ไหมล่ะว่ามันผิด
หลวงพี่ก็ยิ้มแต่ไม่ตอบอะไร
อ้าวประเด็นที่สาม มันมีภาพนี้ออกมาอีกหลวงพี่
เป็นภาพผู้ชายหัวโล้นศักยันต์นั่งใส่กางเกงขาสั้นหันหลัง

โดดน้ำเล่นกับญาติโยมไปกันหลายคน
แถมยังมีแก้วน้ำสีออกชาชาอำพันอำพันเห็นไหม
ตั้งอยู่ใกล้ใกล้อะหลวงพี่บอกว่าอ๋อนั่นน้ำอัดลม
แต่ไม่ได้บอกว่าทำไมใส่ขาสั้น

มันมีแชทเชิงชู้สาวหลุดออกมาเมื่อสองปีที่แล้วเป็นแชทตั้งแต่สองปีก่อน

หลวงพี่ไปแชทกับเยาวชนในลักษณะเชิงชู้สาว

อันนี้อัตมาไม่รู้เรื่องและไม่ได้ทำ
อาตมาไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นอาตมาไม่ศึก
จะปรึกษาทนายและจะสู้ทุกข้อกล่าวหาด้วย

ก็ได้มีการตรวจปัสสาวะพระลูกวัดสามรูปด้วยนะคะ
ในสามฉี่ม่วงค่ะ

แม่ไม่รู้จะว่ายังไง
คือเป็นถึงระดับเจ้าอาวาสด้วยนะเนี่ย